สวัสดีครับกีฬาในช่วงค่ำวันนี้นะครับตามติดความพร้อมของทีมชาติไทยในการเจอกับซาอุดิอาระเบียแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับ
เล่นในบ้านเจอกับซาอุแล้วบุกไปยังญี่ปุ่นในวันที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบแปด มีนาคมตามลำดับการฝึกซ้อมนะครับที่กิเลวันเล่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมานั้นยังขาดนักเตะเมืองทอง
แต่ว่าล่าสุดนะครับเมื่อช่วงหัวค่ำนักเตะเมืองทองก็เดินทางมาสมทบกับทีมจำนวนสิบคนเรียบร้อยแล้วครับ
ติดกันสิบคนนี่ขาดอีกคนเดียวนี้ก็จัดได้อีกทีมแล้วนะครับ
ดังนั้นเนี่ยการฝึกซ้อมในช่วงก่อนหน้าที่นักเตะเมืองทองยังไม่เดินทางมาถึงเนี่ย
ซิโก้ก็เน้นเรื่องของการปรับสภาพร่างกายต่อเนื่องนะครับ
รวมถึงบอกว่าสภาพอากาศที่กิเลวาเล่ค่อนข้างร้อนแล้วก็น่าจะมีฝนตกเป็นบางวัน
ดังนั้นวันถัดไปอาจจะมีการปรับเวลาซ้อมให้ช้าลง
โดยหลังจากที่ซาวดีอาราเบียประกาศรายชื่อ ยี่สิบหก ผู้เล่นเกือบทั้งหมดเป็นนักเตะหน้าเดิมนะครับ
กุญสือใหญ่ทีมชาติไทยก็มองว่าทั้งสองทีมศักยภาพนั้นไม่แตกต่างกันเลยครับ
ทีมซาอุดีอาราเบียนะครับก็ไม่ได้หนีกันนะครับ
ตัวผู้เล่นเขามี ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด คนอยู่แล้วสลับสับเปลี่ยนกันลงนะครับ
เราก็สเกาะดูนะว่าในบ้านเขาใช้ใครนอกบ้านเขาใช้ใคร
แล้วก็ตัวผู้เล่นคนไหนที่มีการบาดเจ็บไหมติดโทษแบนไหมนะครับก็
ก็คงเหมือนกับเขาดูเราเราดูเขานะครับ
ฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับการซ้อมของเรามากกว่านะครับ
พอมากันครบแล้วนะครับดังนั้นหลังจากนี้ระดับความเข้มข้นนะครับ
ก็จะมีมากขึ้นในการฝึกซ้อมโดยไม่อนุญาตให้กับบุคคลภายนอกเข้าชมการฝึกซ้อม
รวมถึงสื่อมวลชนเองก็บันทึกภาพได้ตามเวลาที่กำหนดตามกฎสากลเท่านั้นครับ
เรื่องของบัตรเข้าชมการแข่งขันกันบ้างนะครับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
แล้วก็เกมอีกสามนัดที่เหลือที่เล่นในบ้านนะครับทั้งหมดบริเวณโซน เอส เพิ่มเติมนะครับ
หลังจากตรวจสอบพบว่ามีการเชื่อมโยงกับกลุ่มผู้กระทำผิดกฎนะครับ
จุดพลุในเกมอาเซียนคลับนะครับ
รอบชิงชนะเลิศกับอินโดนีเซียเมื่อที่สิบเจ็ดธันวาคมปีก่อน
ก็ส่งผลให้สมาคมนั้นถูกปรับเงินไป

สำหรับรหัสบัตรเข้าชมที่มีการยกเลิกเพิ่มเติม

ขณะที่รหัสบัตรที่ยกเลิกรอบแรกก็คือหมายเลข
รวมถึง สามศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ห้า และก็ สามศูนย์
ผู้ที่ถือบัตรตามรหัสดังกล่าว
ก็ให้ติดต่อขอรับเงินคืนนะครับ
จนถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมติดต่อ
ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็โทรไปได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง หก สอง สาม สี่ ห้า หก ครับ

ทางญี่ปุ่นทางวาฮิตฮาลีฮอสซิสกุญซือ
ทีมชาติญี่ปุ่นชาวบอสเนียก็ประกาศรายชื่อนักเตะเบื้องต้น ยี่สิบห้า คน

โดยเคซึเกะฮอนดาซูเปอร์สตาร์จากเอซีมิลานยังมีชื่อ
ติดทัพสมุไรบูนะครับแม้ว่าจะตกเป็น
ตัวสำรองกับเอซีมิลานลงเล่นให้กับปีศาจแดงดำเพียงแค่ ห้า นัดในซีซั่นนี้
ส่วนดาวดังคนอื่นนะครับอย่างมาโคโตฮาเซเบะกัปตันทีมจากแฟรงก์เฟิร์ต

ชินจิโอกาซากิจากเลสเตอร์ ชินจิคังอาวะจากดอร์ทมุนด์
ก็มีชื่อตามคาดเช่นเดียวกับเฮงกิฮารางูจินะครับจากแฮท่าเบอร์ลิน
และก็ทาคุมะฮาซาโนะจากสตุ๊ดการ์ดที่ทำคนละประตู
จากเกมที่บุกชนะทีมชาติไทย สองศูนย์ เมื่อวันที่ หก กันยายนปีก่อน
มากันครบเลยนะครับสรุปแล้วญี่ปุ่นชุดนี้ก็ยังน่ากลัวเหมือนเช่นเคยครับ
ไทยก็ผ่านไปได้หรือไม่ได้เดี๋ยวรู้กันนะครับ
ดูผลเกมแรกในการเจอกับซาวดีอาราเบียก่อนครับ